สถานการณ์โรคหัดระบาดหนักในหลายพื้นที่
จังหวัดยาลาล่าสุดนะครับมีเด็กชายวัยหนึ่งขวบสี่เดือน

สถิติตอนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตแล้วจำนวน สิบ ศพ
และพบผู้ป่วยด้วยโรคหัดจำนวนถึง เก้าร้อยยี่สิบหก รายนะครับ
การแพร่ระบาดของโรคหัดในพื้นที่จังหวัดยาลายังคงบานปลายไม่หยุดนะครับ
ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตจากโรคนี้เพิ่มอีกขออภัยอีกหนึ่งราย
ก็คือเด็กชายอายุ๑ขวบสี่เดือน
ในพื้นที่บ้านกูแยตำบลสะเอะอำเภอกรงปีนัง
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิต
พบว่าไม่เคยรับวัคซีนป้องกันเลยตั้งแต่เกิด
เมื่อมีอาการป่วยหนักได้ถูกส่งตัวมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนยาลา
แต่ผู้ปกครองปฏิเสธที่จะให้รักษาและต้องการนำตัวผู้ป่วยกลับบ้าน
ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่งผลให้ตอนนี้จากสถิติผู้เสียชีวิต
ก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบ ศพนะครับ
เป็นในพื้นที่อำเภอกรงปีนังจำนวนห้าศพ

และอำเภอกาบังจำนวนอีกหนึ่งศพ
ส่วนสถิติผู้ป่วยโรคหัดตอนนี้รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยยี่สิบหก รายนะครับ
ด้านของนายกูมาหามะโต๊ะกูดาแคร์ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
พอรู้ถึงความรุนแรงของโรคหัดและพบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วหลายราย
ทำให้กลัวว่าลูกของเขาจะป่วยเป็นโรคหัด
ได้พาลูกสาวทั้งสองคนมาฉีดวัคซีน
เพื่อป้องกันโรคนี้แต่เนิ่นนะครับ
นายกูมาหามะนะครับยังบอกอีกนะครับว่าอยากให้ทุกคนที่ยังไม่ยอมฉีดวัคซีน
ให้ลองคิดใหม่เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะได้ไม่คุ้มเสียนะครับ